ตำรวจเบลเยี่ยมก็ได้ใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง
เพื่อสลายการชุมนุมของกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนมาก
ที่พยายามจะบุกเข้ามายังจตุรัสใจกลางกรุงบรัสเซล
โดยกลุ่มผู้ชุมนุมก็ต้องเผชิญหน้ากับกลุ่มผู้หญิงมุสลิม
จนเกือบจะเกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นนะครับ
ในขณะที่ความคืบหน้าเหตุระเบิดโจมตี
ตำรวจก็ได้เผยแพร่คลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อจะเร่งระบุตัวตนของคนร้ายที่ยังคงหลบหนีอยู่ครับ
โดยเว็บไซต์สำนักงานตำรวจเบลเยี่ยมเผยคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
ภายในสนามบินซาเวนเต็มในวันที่เกิดเหตุระเบิด
ที่สามารถจับภาพคนร้ายคนที่๓
สวมเสื้อโค้ดและหมวกอำพลางใบหน้า

เพื่อให้ประชาชนร่วมกันแจ้งบ่อแส
และให้ข้อมูลว่าชายคนที่เห็นในคลิปเป็นใคร
โดยตำรวจยังไม่ยืนยันนะครับว่าชายคนในภาพ
เป็นคนเดียวกับนายไฟซาวเชฟฟู

โดยการเปิดเผยคลิปนี้มีขึ้นในวันเดียวกัน
กับที่รัฐมนตรีสาธารณสุขเบลเยี่ยม
มีการปรับเพิ่มจำนวนผู้เสียชีวิตเป็น สามสิบห้า คน
หลังมีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก สี่ คน
ขณะที่มีผู้บาดเจ็บอีกมากกว่า สามร้อย คน

และบริเวณชานเมืองยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง

เพื่อขยายผลจับกลุ่มผู้ร่วมลงมือก่อเหตุ
และหาบ่อแสการก่อเหตุโจมตีรอบใหม่
หลังจากมีการโพสต์คลิปวีดีโอขู่

โดยตำรวจเบลเยี่ยมได้บุกตรวจค้นพื้นที่ต่าง

ก็ได้เกิดเหตุความวุ่นวายขึ้นกลางจตุรัสกรุงบรัสเซล

แล้วก็มีการยั่วยุด้วยการแสดงสัญลักษณ์แบบนาซี

ยิงเข้าใส่เพื่อระงับเหตุ
โดยสื่อท้องถิ่นระบุว่ากลุ่มที่ปะทะกับตำรวจ

มาพร้อมกับป้ายต่อต้านกลุ่มรัฐอิสลาม

แต่ตำรวจได้ขอความร่วมมือให้ยกเลิกการจัดกิจกรรม
เดินขบวนแสดงพลังในครั้งนี้เพื่อไม่ให้เสีย
กำลังตำรวจมาดูแลความปลอดภัย เนื่องจากว่าต้องทุ่มกำลังเพื่อการสืบสวนและตรวจค้นจากเหตุวินาศกรรม แต่ก็ยังคงมีผู้ชุมนุมบางส่วนที่ไม่ยอมทำตาม จนเกิดความวุ่นวายขึ้น โดยมีผู้ชุมนุม